คุณผู้ชมครับคุณแอนนาทีวีภูเธอนะฮะทำหน้าที่เพื่อนรักเพื่อนสนิทของคุณแตงโมต่อ
เธอบอกเธอคล่องใจคล่องใจไปตัวอย่างคุณกติกเนี่ยอิสลินเนี่ยนะ
เธอบอกว่าทำไมพูดไม่หมดอะ คุณแอนนาพูดนะ
ทำไมพูดไม่หมดทำไมทุกอย่างมันมีพิรุษมันแปลกไปหมดเลยล่ะ
แอนนาทีวีภูครับเปิดเผยถึงเรื่องนี้เรียกร้องให้ตำรวจนะครับ
ทำงานอย่างเต็มที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นมันแปลกตั้งแต่แรกแล้ว
โดยเฉพาะกระติกที่เราก็คือเธอเธอเนี่ยสงสัยว่าหลังเกิดเหตุเนี่ย
ทำไมถึงกลับบ้านได้อะ เป็นเราคงจะหา แตงโมจนกว่าจะเจอนะครับ
อย่างเบิร์ตเนี่ยหมายถึงนะฮะก็เป็นแฟนคุณแตงโมเนี่ย
รู้จักพอๆกับกระติกแต่ปฏิกิริยาความรักมันต่างกันมาก
พวกเราไม่ได้กินไม่ได้นอนอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้
ก็ไม่ติดใจนะแต่อยากจะเห็นความพยายามหน่อยได้ไหมนะครับ
แล้วทำไมจึงไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจนะครับ
อย่างเต็มที่ประสานตำรวจให้มากกว่านี้อันนี้แอนนาถามกระติกในวันนี้นะ
นะฮะคือจะเป็นคนแข็งแค่ไหนแต่เป็นมนุษย์น่ะ
ก็ต้องร้องไห้ใช่ไหมหากคุณเป็นคนแข็ง
คุณจะสามารถกลับบ้านภายในสามชั่วโมงได้หรือ
แม่บ้านก็อยู่บ้านโทรไปถามก็ได้นะฮะ
นี่แม่บ้านก็มาเฝ้ารอคอยผลการตามหาอยู่นะครับ
แตงโมรักกะติกมากนะนี่แอนนาพูดนะฮะทั้งหมดนี้
เคยอยากเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัวแต่ก็เป็นห่วงว่า
แล้วกระติกจะเอาอะไรกินเอาอะไรใช้โมเป็นห่วง
แล้วก็อยู่กันมานานลูกกระติกก็คือลูกโมแตงโมก็รักเหลือเกิน
สำหรับเรื่องคดีนะครับคุณแอนนาบอกจะไม่ขอสรุปอะไร
รอผลทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็หลักฐานออกมาก่อน
แต่ตอนนี้ที่เห็นมันแปลกเนี่ยหลายอย่างมันอธิบายได้
แต่อะไรที่เป็นความจริงก็เป็นความจริงอะไรที่มันไม่จริง
มันจะขัดแย้งด้วยตัวของมันเองตอนนี้มันเป็นคดีแล้ว
ไม่อยากจะสรุปอะไรไม่อยากพูดในสิ่งที่ยังไม่ชัดเจน
ซึ่งแชทที่อยู่ในรายการโหนกระแสเป็นสิ่งที่เราเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
เราไม่รู้ว่าการแสดงออกความรักของกติกเป็นยังไง
แต่แตงโมรักกระติกมากเห็นกระติกเป็นเพื่อนตาย
ส่วนตัวนะฮะไม่คิดว่ากระติกจะมุ่งร้ายแตงโม
แต่สงสัยว่าทำไมพูดไม่หมดแอนนาพูดถึงกระติกในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ